จ้างไม่เรื่องไม่ได้จ้างไม่ตีกัน
เสียมาสองแสนเจ็ด

สองแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับเด้อ

จ้างไม่มวนครับไม่ได้จ้างไม่ตีกัน

ขออนุญาตครับแต่งตัวบรรสุภาพเรียบร้อย
กำลังสิหลับครับบางอย่างกำลังสินอน

ถ้ามีอีกสองเทือเลิก

เออขออนุญาตเด้อ
ตีกัน เออ ยากไหม

สี่การ เสียมาสองแสนเจ็ด
อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคายครับ
มีเหตุการณ์ตีกันชุลมุนครับ
พระท่านก็เลยขึ้นมาห้ามเขา

แต่ถ้าตีกันจะสั่งหมอลำหยุดทันทีครับ
น่าจะเป็น เจ้าอาวาสนะครับ
เป็นคนจัดจ้างจัดงานจ้างหมอลำฉลองศาลา
กาบะเลียงครับประมาณตีสองตีสามของวันที่สิบห้า
ครับ อ๋อ อันนี้คือเราเล่นถึงกี่โมงนะคะ ก็เล่นถึงหกโมงเช้ารุนแรงแป๊บเดียวครับ
ตำรวจก็จับคน
ตีกันไปก่อนครับ อืมก็เหมือนกับว่าตอนที่พระท่านขึ้นมานี่คือตำรวจได้จับกุมผู้ก่อเหตุไปแล้วถูกไหมคะ ครับ แสดง

ให้มาชมเพื่อความสนุกสนานครับ ไม่ได้ให้มาก่อกวนความวุ่นวาย